มาต่อกันที่เรื่องของขุมทองโกโบริที่กาญจนบุรี
คือความจริงเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย
เขาเคยขุดกันครั้งใหญ่ที่ถ้ำลิเจียที่กาญจนบุรี

แต่ก็มีคนตรงนู้นตรงนี้ที่เขาก็ยังเชื่อว่า

สมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่กองทัพญี่ปุ่นเคยมา
แล้วมาสร้างทางรถไฟเนี่ยจะต้องทิ้งสมบัติเอาไว้
ค่ะเพื่อนที่ฉันเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรี
ก็บอกว่าชื่อกาญจนบุรีก็แปลว่าเมืองแห่งทองคำ
อ่านี่เห็นไหมใช่ไหม

ก็คือทีมลุงทั้งสามคน

ลุงบุญส่งที่มาช่วยขุด
อึ่งเพื่อนที่มาช่วยขุดแต่ว่าตอนนี้ลุงอึ่งหายไปแล้ว
หนีไปแล้วอายุหกสิบกว่ากันหมดแล้ว

คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็ ตามในพื้นที่นี้มาหลายวัน
ถ้าสถานะของการขุดณขณะนี้
ตำรวจและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่กาญจนบุรีนะ
จุดที่ลุงเชิดพงศ์เขาบอกว่าเขาซื้อที่มาจากชาวบ้านเมื่อหลายสิบปีก่อน
ด้วยราคาสองหมื่นกว่าบาทเนี่ยเขาห้ามขุด

รอการตรวจสอบหลักฐานต่างจะผิดไม่ผิดอะไรยังไงเนี่ย

อยู่แถวใกล้ แม่น้ำแควร์น้อย

คุณนฤทธิ์ก็ไปนอนบ้านลุงเชิดพงศ์อยู่คืน
ลุงก็ย่างปลาปิ้งปลาให้กิน

สามคนนี้ไม่อยู่แล้วคนนึงเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ทำไมถึงได้มาขุดอะไรเป็นยี่สิบปีแบบนี้
นาริสบอกว่าขณะไปนอนบ้านลุงเชิดพงศ์
ดึกได้ยินเสียงเหมือนคนเดินรอบบ้านเลย
แต่ก็ยังอยู่ต่อตามเรื่องนี้ให้ไม่กลับมา
คือวันนี้ลุงบุญส่งเขาเล่าเรื่องเพื่อนของเขาคนนึง
เมื่อก่อนก็เคยมาเนี่ยแหละในพื้นที่นี้ด้วยกัน
ถึงขั้นตายนะฮะ แล้วอยู่ดีวันนี้เดี๋ยวท่านรอดู
หลวงพ่อที่เคยมาพื้นที่นี้ครั้งหนึ่ง อยู่ดีท่านย้อนกลับมา
บอกว่ามันเหมือนกับมีวิญญาณมีอาถรรพ์อะไรสักอย่าง
บอกให้ท่านต้องกลับมา เดี๋ยวท่านคอยดูนะครับ
เอาเรื่องของลุงบุญส่งก่อนนะลุงบุญส่งเนี่ย
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราที่ได้คุยด้วย
ลุงบุญส่งที่มาขุดนะตั้งแต่เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
เล่าอีกหนึ่งเหตุการณ์ บอกว่าเป็นเรื่องที่ลุงจำไม่ลืมนะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทของลุงเอง
ต้องตายไปเพราะว่าไปลบหลู่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่กำลังเฝ้าทรัพย์สินที่กำลังขุดหาสมบัติกันอยู่
ซึ่งลุงบุญส่งบอกว่าเคยขุดเจอแล้วแต่เอาขึ้นมาไม่ได้
ที่ขุดกันอยู่สามหลุมเนี่ยเนี่ยเคยเจอแล้วแต่เอาขึ้นมาไม่ได้
เพราะว่าปู่โสมบอกว่ายังพยายามไม่พอนะฮะตอนนี้ก็ต้องหยุดก่อน
เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ต้องพยายามต่อ หยุดก่อน
เดี๋ยวเอาให้แน่ชัดเรื่องกฎหมายก่อน
ลุงบุญส่งบอกว่าอย่างนี้ครับเรื่องราวมีอยู่ว่าเมื่อยี่สิบปีก่อน
ตอนนั้นมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อโทนี่
โทนี่เนี่ยเดินทางมาจากกรุงเทพมาขออาศัยอยู่ที่นี่ด้วย
ที่จุดที่เป็นที่พักของลุงเชิดพงศ์ที่กำลังขุดหาสมบัติของทหารญี่ปุ่นกันอยู่เนี่ย
ลุงบุญส่งบอกว่านายโทนี่เพื่อนของลุงเนี่ยนะ
เป็นชายหนุ่มที่รูปร่างหน้าตาดีมากหล่อเหลามีเสน่ห์สาวมาติดเยอะ
ถ้าเทียบกับลุงบุญส่งนะคือลุงเองก็หล่อ
ลุงบุญทรงบอก ลุงก็หล่อ แต่โทนี่มันหล่อกว่า ลุงบอกอะ
หล่อน้อยกว่าโทนี่หน่อยนึงนะ
ก็มาพักกันที่บ้านของนายเชิดพงศ์อะนะตอนนั้นอะ
แล้วก็ชวนกันขึ้นไปหาของป่าบนภูเขา อยู่ใกล้กับจุดที่ขุดหาสมบัติกันนะฮะ
ก็ขุดกันมาจนถึงปัจจุบันนี่แหละนะ
มีอยู่คืนนึงช่วงดึก ตอนที่วันนั้นไปหาของป่าบนภูเขา
ได้พากันค้างคืนบนเขาแล้วก็นอนหลับอยู่ในป่าลึก
ระหว่างที่ลุงบุญส่งกับโทนี่นอนหลับกันอยู่นั้น
ปรากฏว่าโทนี่ได้ฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงใส่สบาย
รูปร่างหน้าตาสะสวยสวยงาม ผิวขาวอวบอันนี้ลุงบุญส่งเขาบอกนะ
มาปรากฏกายในฝันของโทนี่ อ่า แล้วเหมือนกับว่าโทนี่เนี่ย
ถูกมนต์สะกดของผู้หญิงคนนี้ทำให้โทนี่หลงไหลผู้หญิงคนนี้มาก
ถึงขั้นที่ว่าเหมือนกับมีอะไรกันแต่ภายในฝัน มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
ตอนนั้นน่ะ ลุงบุญส่งก็นอนอยู่ข้างโทนี่นั่นแหละ
แต่จะลักษณะเหมือนกับเห็นว่าโทนี่เหมือนกับนอนละเมอ
พูดอะไรก็ไม่รู้ตลอดทั้งคืนจนเช้าตื่นขึ้นมา
ปรากฏว่าโทนี่เพื่อนของลุงบุญส่งจากชายหนุ่มหล่อเหลา พูดจาฉะฉาน
ทีนี้กลายเป็นแบบเบลอผิดปกติ ลุงบุญส่งชวนกลับ
โทนี่ก็ไม่ยอมกลับจะอยู่แต่ในป่าไม่ยอมกลับไม่ยอมออกจากป่า
ถึงขั้นต้องกอดต้องลากตัวให้กลับออกมาจากป่า
แล้วก็กลับมาที่บ้านของลุงเชิดพงศ์ แต่พอมาถึงก็เป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
โทนี่ไม่กินข้าวกินปลาเอาแต่นั่งบ่นอยู่คนเดียว
บอกว่าคิดถึงนางไม้คิดถึงนางไม้ เนี่ยฮะ คิดถึงอยู่อย่างเดียว ค่ะ
มีอาการแปลกคล้ายคนถูกผีเข้า แล้วอีกสักพักหนึ่งต่อมาไม่นาน
โทนี่ก็กลับบ้านไปที่กรุงเทพ กลับกรุงเทพ
แต่ไปถึงกรุงเทพไปฆ่าตัวตายที่บ้านที่กรุงเทพ
นี่ครับ ลุงบุญส่งบอกว่าโอ้โหตอนรู้ข่าวเนี่ยตกใจมากเสียใจมากนะ
แล้วลักษณะการฆ่าตัวตายของโทนี่ก็ลักษณะแบบนี้ด้วย
คือเอาปืนเป็นปืนยาวปากกระบอกปืนเอาจ่อปากตัวเอง
แล้วใช้เท้าเหนียวไกลปืน เพราะมันปืนยาวไงมันเหนียวไกลไม่ได้
ถ้าจะเกิดอาจจะยิงตัวเองใกล้อย่างนี้นะฮะ
ลุงบุญส่งบอกว่าสาเหตุที่เพื่อนที่ชื่อโทนี่ต้องฆ่าตัวตายเนี่ย
เชื่อว่าอาจจะมาจากการไปท้าทายปู่โสมเฝ้าทรัพย์
เชื่อว่าในตอนนั้นเนี่ยโทนี่อาจจะไปทำอะไรบางอย่างทำให้ปู่โสมไม่พอใจ
แล้วก็มาเอาชีวิตด้วยการเนี่ยส่งนางมงนางไม้มาเข้าฝัน
ทำให้เบลออะไรไปกลับไปถึงบ้านที่กรุงเทพก็ฆ่าตัวตาย
ค่ะ เนี่ยฝันว่าเออชวนก็ไปหลับนอน สิงสู่ได้ได้สมสู่กันอะไรเงี้ยฮะเป็นผัวเมียกันเลยอย่างเงี้ย
คืนสองคืนก็นอน เขาก็ไม่ยอมนอนนะเขาก็นั่ง คิดถึงนางไม้คิดถึงนางไม้พูดเงี้ย
ครับผมชอบมากนะฮะชอบคนนี้หลงไหลเลยแหละ
แล้วก็ตามไปที่กรุงเทพ ครับผมตามไปที่บ้านเซนหลุ
แบบแบบที่บ้านไงฮะเป็นโต๊ะหมู่เนี่ย
เขาก็เอานิ้วเขาเข้าไปสอดในในไกอะ แล้วก็ลั่น
เอาปากปาก อมปากกระบอกปืนนะ เขายิง
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
หลังจากที่ฟังเรื่องราวที่ลุงบุญส่งเขาเล่าให้ฟังในเรื่องนี้นะครับ
คุณนฤทธิ์กำลังบอกว่าจะกลับแล้ว
กำลังจะกลับแล้วบอกลุงเอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเอาเรื่องเดียวก่อน

พระครูสุธรรมกาญจนาพรนะฮะหรือว่าหลวงพ่อบุรพา
ท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะจ้าวาดวัดถ้ำเสือดาวจังหวัดกาญจนบุรี
ที่คุณนฤทธิ์เคยไปถามเรื่องนี้เกี่ยวกับอาถรรพ์ความลี้ลับของการขุดทองขุมทองโกโบริ
แล้ววันนั้นท่านก็บอกว่าเดี๋ยวอาตมามาดูด้วยถึงที่เลยก็แล้วกันเนี่ย
อยู่ดีหลวงพ่อกลับมาฮะไม่ได้นัดหมายอะไรกันนะ
คุณนฤทธิกำลังจะกลับแล้วหลวงพ่อนั่งรถเข้ามา
นี่ครับ เคยมาพิสูจน์หลุมขุดหาสมบัติที่บ้านของนายเชิดพงศ์มาแล้วนะครับ
ทุกคนก็แปลกใจกันมากลุงเชิดพงศ์ลุงบุญส่งก็แปลกใจกันหมด
คุณนฤทธิก็แปลกใจหมด คุณนฤทธิ์ก็ถามว่าเอ๊ะหลวงพ่อเอ๊ะมายังไงมันมีอะไรยังไงถึงมาที่นี่
พระครูสุธรรมบอกว่า ที่มาเนี่ย ก็เพราะว่าหลังจากที่วันนั้นที่มาดูหลุมขุดหาสมบัติแล้วเนี่ย
แล้วพอกลับไปที่วัดมันเหมือนกับมีอะไรดนใจว่าจะต้องกลับมา
คล้ายกับมีดวงวิญญาณหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้
บอกให้พระครูสุธรรม ต้องกลับมานะฮะ ก็เลยต้องมาเพื่อพิสูจน์ความจริงอีกครั้ง
พระครูสุธรรมก็เลยขอนายเชิดพงศ์เจ้าของที่ขอลงไปในหลุมที่นายบุญส่งได้ขุดหาสมบัติอีกครั้งหนึ่ง
โดยครั้งนี้พระครูสุธรรมบอกว่าจะขอลงไปในจุดที่ลึกที่สุดของหลุม
คราวที่แล้วเนี่ยยังลงไปจุดที่ลึกไม่สุด ลงไปกลางทางแล้ว นาริสก็เจอตุ๊กแกซะก่อน

ใช่วันนั้นพระครูสุธรรมก็เลยงั้นก็พอแค่นี้ก่อนก็เลยขึ้นมาด้วย
แต่วันนี้พระครูสุธรรมบอกต้องลงไปให้ถึงจุดที่ลึกที่สุด
แต่ก่อนจะลงไปนี่ครับท่านผู้ชมครับทำพิธีเปิดปากถ้ำก่อน
ขอพูดผีเทวดาให้เปิดทางก่อน
จงเปิดทางนั้นในสถานที่นี้ให้อัตมาได้ไปนั่งดูนั่งชมอีกสักครั้งนึงเถิด
งนั้นในสถานที่นี้ให้อาตมาได้ไปนั่งดูนั่งชมอีกสักครั้งหนึ่งเถิด นี่ฮะแล้วที่ลงไปเนี่ยพระครูสุธรรมได้ถือไม้อันหนึ่งติดตัวไปด้วยนะฮะ ค่ะ
ซึ่งพระครูสุธรรมบอกว่านี่คือไม้กาหลง นี่ฮะ ไม้กาหลงท่านผู้ชม
ใครรู้จักบ้างไม้กาหลงเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่ดูไว้ก่อนนี่คือไม้กาหลงนะฮะถือลงไปด้วยลงไปในถ้ำ
คุณนฤทธบุญนิ่มแล้วก็ช่างภาพของเราก็ขอตามไปด้วย
พระครูสุธรรมท่านบอกว่าวันนี้จะลงไปให้ลึกที่สุด
ต้องถึงให้จุดที่เป็นจุดที่ลึกที่สุดให้ได้เราก็ขอตามไปด้วยนะครับ
พอลงไปครับท่านผู้ชมครับมันมีสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นอีกแล้ว
หลุมในถ้ำนี่ฮะ ค่อยลงไปค่อยลงไป
ก็ให้หลวงพ่อนำก่อน อีกแล้วนฤทธิ์ให้หลวงพ่อนำตลอดเลย
เพราะหลวงพ่อมีไม้กาหลง กาเท่านั้นที่หลงคนจะไม่หลง
อันนี้ผมบอกเองหลวงพ่อไม่ได้บอก นี่ฮะ ตอนที่ลงไปเนี่ย
ขณะที่กำลังลงไปในหลุมลึกนะครับ อยู่อยู่ครับท่านผู้ชมครับ
ไม้กาหลงที่ พระสุธรรมถือเอาไว้ หล่นฮะหลุดจากมือแล้วหล่น
ลนร่วงลงไปแบบแนวดิ่งลงไปแบบข้างล่างสุดเลยอะ
โอ้โห ทีมข่าวเราตกอกตกใจกันหมด

ไม้กาหลงที่แบบหลวงพ่อถือติดตัวมาเหมือนกับเป็นเครื่องรางของขลัง

เนี่ย ตอนนี้หลุดไปแล้วฮะ

ผมใส่เกงมันจะง่ายกว่าเยอะ อยากจะลงไปข้างล่าง ลงแล้ว ขึ้นไม่ ได้ครับ อย่าอย่าให้เวอร์เออให้ เออประมาณนั้น
ลงได้ขึ้นได้ป่ะวะเนี่ย

ถ้ามันมีเชือกมีไม้อะมันจะลงได้

ลงไปข้างล่างแบบลึกสุดนู่นเลยอะ

คือคุณนฤทธิก็ถามหลวงพ่อว่า
ทำไมทำไมมันมันเกิดอะไรขึ้น

แต่พระครูสุธรรมไม่ได้มีท่าทีตกใจอะไรนะครับ
หันมาบอกกับช่างภาพนะ
กับผู้ช่วยช่างภาพของเราบอกว่า

หมายถึงไม้กาหลงเนี่ยเขานำไปแล้ว
คล้ายกับว่าไม้กาหลงเนี่ยได้นำทางลงไปสู่ข้างล่างจุดลึกสุดของหลุมก่อนแล้ว

แล้วหลุมนี่แคบมากนะแค่ตัวคนเองนะ
ขยับขยื่นจะเอี้ยวตัวจะหันหน้าหันหลังนี่ลำบากมาก

เอาเป็นว่าหลังจากนั้นพระครูสุธรรมท่านบอกว่า อัตมาจะลงต่อ
จะลงไปให้ลึกสุดต้องไปถึงแบบจุดสุดท้ายปลายทางของหลุมให้ได้
นี่ฮะ เราก็เราก็ไม่รู้ว่าข้างล่างมันจะเป็นอะไรยังไงไงใช่อ่า
ฤทธิ์ก็ไม่เคยลงไปจนลึกมากขนาดนั้นน่ะเนอะ
ถ้างั้นก็เดี๋ยวขึ้นไปรอข้างบนกันแล้วกันนะฮะ
ก็ทีมข่าวเราก็เริ่มแปลกใจแล้วตอนนั้น
เพราะว่าตอนที่ขึ้นมารอข้างบนเนี่ยสักสิบห้านาทีได้
เริ่มเป็นห่วงว่าเอ๊ะทำไม หายเงียบไปเลย

อ่าคือหลุมมันก็ลึกด้วยแหละก็พยายามตะโกนเรียกลงไป
ตะโกนเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบขึ้นมา
นี่ฮะ รอกันอยู่ค่ะนะ
คุณนฤทธิ์เห็นท่าไม่ค่อยดีเป็นห่วงด้วย
ก็เลยไปบอกลุงบุญส่งเจ้าของหลุม
ที่ขุดเอาไว้ค่ะบอกโอ้ลุง
เดี๋ยวจะแย่เดี๋ยวจะยุ่งพระสุธรรมกับลูกศิษย์วัดอะ
ที่บอกจะลงไปลึกสุดเนี่ยหายไปเลย
หายไปพร้อมกับไม้กาหลงเลย
คือมันหายไปนานเกินไง โอ้โหสิบห้านาทียี่สิบนาทีอะ
ก็เป็นห่วงอะค่ะคือถ้าเวลาของเราฟังดูว่าสิบห้า
นาทีอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่คนที่เขารออยู่ปากหลุม
เขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไงใช่ไหม
ตะโกนเรียกก็ไม่มีเสียงตอบกลับมานะครับ
หายนานเกินไปคุณนฤทธิก็ตะโกนอยู่ปากหลุมอะ
ยังไงก็ไม่มีเสียงกลับมาฮะเดี๋ยวท่านดูนะฮะ ไม่ได้ยินหรอก

ลุงบุญส่งบอกว่าเดี๋ยวไปตามเองค่ะ

ก็เลยตะโกนเรียกทั้งพี่ทรงหลวงพ่อ

เป็นเราเราก็ใจหายนะ โอ้โหยุ่งเลย

ลุงบุญทรง พระครูสุธรรม

มานะ โอ้โหทีมข่าวของเราโล่งใจอะ

พระครูบอกว่าสัมผัสถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านล่าง

นี่แล้วก็เจอไม้กาหลงด้วย

เข้ามาเงี้ยมันก็จะทำให้

ไม่รู้อะไรมันโดนใจ

เรื่องนี้มันเป็นสัจธรรมนะ

นี่ค่ะพระครูสุธรรมก็เลยบอกว่า

ดินที่หลุมตรงเนี้ย
คือนะคะเห็นไหมคะ พอลงไปสำรวจ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ใช่

แต่เรื่องไม้กาโหลกนี้น่าสนใจนะคุณภาคภูมิ ทำไมถึง
เราถามถึงไม้กาหลงด้วยนะ

หรือสาริกาหลงรัง
นี่ค่ะสรรพคุณของ
ไม้กาหลงรังที่เป็นไม้

พระครูสุธรรมบอกว่าของอัตมาคือของแท้

และตายบนไม้นี้

จะมีคนรักใคร่เมตตา
ไปมาหาสู่อยู่ตลอดกาล
พ้นจากคนเกลียดชัง

ทำมาค้าขายดีรุ่งเรือง
มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม

แต่ว่าเป็นกิ่งไม้ที่
สาริกามาตายบนไม้นี้

เนี่ยนะหลงหลงรักไม้ท่อนนี้ถึงขนาด

ก็เลยเอามาทำเป็นไม้กาหลง

เรื่องของการขุดหาสมบัติขุดทองนะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิพัฒน์กระแจจันทร์

คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ

ในมุมของธรณีวิทยาสภาพดิน
ที่เป็นหินปูนตะกอนแม่น้ำ

เพราะหินพวกนี้ถล่มง่าย

ญี่ปุ่นเองก็ไม่ยืนยันว่ามีทองครับ
เคารพในความเชื่อของคนขุดนะคะ
ด้วยครับเนี่ยนะคะอาจารย์ก็แนะนำว่าควรจะทำมาหากินอย่างอื่นเพราะสภาพดินที่คุณลุงขุดกันอยู่
มันเป็นดินที่ถล่มง่ายค่ะเป็นหินปูนตะกอนแม่น้ำ
โอ้โหเกิดลงไปลึกสุดแล้วขุดต่อไปอีกแล้วเกิดถล่มลงมานี่
คือแค่นี้ยังเดินยังขึ้นยังลงลำบากเลยนะ

อากาศก็น้อยมากข้างล่างเนี่ยนี่อันตรายนะ

วันนี้ครับตอนที่คุณนฤทธิ์ก็เสร็จเรื่องเสร็จราวสำหรับวันนี้นะฮะ
ลุงบุญส่งบอกกับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่านาริสอยากรู้ไหม
ว่าทำไมลุงเนี่ยตอนนี้ก็หกสิบกว่าแล้ว
ยังหนุ่มยังแน่นยังดูแข็งแรง
ยังขุดหลุมหาสมบัติได้อยู่แล้วขุดมาตลอดยี่สิบปี
คุณนฤทธิ์บอกว่าอยากรู้
ซึ่งลุงบุญส่งบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
ลุงเล่าให้ฟังว่าลุงกินอะไร
ลุงกินอะไรถึงแข็งแรงถึงฟิตปังขนาดนี้
แล้วของสิ่งนี้เนี่ย ที่ทำให้ลุงกินแล้วสามารถ แข็งแรงเนี่ย
ยังทำให้ลุงมองเห็นผีเห็นวิญญาณได้ด้วย
ทำให้เห็นถึงสมบัติในหลุมได้ด้วย
ลุงบอกเป็นน้ำจิ้มนะฮะบอกว่าของสิ่งนี้อยู่ในป่าลึก
แล้วก็มีสัตว์ตัวหนึ่งเฝ้ามันอยู่
แต่จะเป็นอะไรเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ

ค่ะ บอกมีต่อตอนต่อไป

คุณภาคภูมิใจคอจะให้นฤทธิบุญนิ่มอยู่ที่นั่นเป็นเดือนเลยใช่ไหม
คือที่แรกว่าจะให้กลับแต่พอบอกว่ากินแล้วแบบแข็งแรง

งั้นรอฟังพรุ่งนี้ นะคะ ใช่ครับ